ความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยที่ขอนแก่นนะคะคือมีคนร้ายไปก่อเหตุลักทรัพย์ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งค่ะที่เป็นที่พักของญาตินักกีฬาเซปักตะกร้อทีมชาติไทยและประเด็นก็คือคนร้ายคนนี้เขาเป็นผู้พิการคือเขาต้องใส่ขาเทียม
ครับแต่เขาอะเอาไม้ค้ำยันมาดัดแปลงเป็นปืนแก๊ป อืม แล้วก็ไปก่อเหตุค่ะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เนี่ยค่ะเขาเป็นผู้พิการขาขาดนะคะใส่ขาเทียมแบบนี้นี่ค่ะ
นายสุภาชัยเย็นใจอายุสามสิบแปด ครับ
เป็นชาวอำเภอมันจาคิรีจังหวัดขอนแก่นนี่แหละค่ะ
เขาไปก่อเหตุลักษัพในรีสอร์ท
ญาติของนายพรชัยเขาแก้นเป็นนักกีฬาเซปักตะกร้อทีมชาติไทย ครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนดึกอะค่ะ
คือนายสุภาชัยเนี่ยปั่นจักรยานถือไม้เท้าค้ำยันเข้าไปในรีสอร์ท

เปิดประตูรถเก๋งของผู้เช่าขโมยเงินสองร้อยในรถ
เอาแม่กุญแจล็อกประตูหน้าห้องเอาไว้ไม่ให้เจ้าของรถออกมา

ลืมไม้ค้ำยันเอาไว้หลังรถ ไม่ได้เอากลับ ตำรวจก็มาตรวจสอบแล้วเจอไงฮะมันเป็นไม้ เท้าที่ดัดแปลงเป็นปืนแก๊ป มีลำกล้องปืนนกปืนไกปืนคือสามารถ ไม่ได้เอากลับไปด้วย ครับ
ใช้ยิงกระสุนได้นะคะ คือใช้ยิงได้จริงๆนะคะ ไม่อยากจะให้ดูแบบละเอียดมากเท่าไหร่เดี๋ยวจะมีการลอกเลียนแบบ ก็ไปตรวจค้นที่บ้าน นี่ฮะ ครับ
แล้วก็เจอปืนด้วยนะคะเป็นปืนแก๊ปอีกหนึ่งกระบอกอยู่ในห้อง

นี่ก็ยอมรับว่าเป็นของตัวเองไอ้ไม้ค้ำยันดัดแปลงเนี่ย
แต่ไม่รู้ว่าไปอยู่ท้ายรถกระบะได้ยังไงบอกว่ามีคนแกล้งครับ
วันนี้ค่ะเราส่งคุณปิยชาติคงถิ่นนักข่าวของเราไปคุยกับทาง ญาติเจ้าของรีสอร์ทนะคะ

วันเกิดเหตุเนี่ยลูกค้าเป็นผู้หญิงกำลังขนของขึ้นรถ
นายสุประชัยเข้ามาที่รีสอร์ท ด้วยความตกใจลูกค้าก็ไปหลบหลังห้อง
นายสุภาชัยเอากุญแจล็อกด้านในเอาไว้เลย แล้วก็ลื้อค้นเอาเงินในรถเก๋งแล้วก็หนี
ตำรวจบอกว่าก่อนหน้านี้หนึ่งวันนายสุภาชัยไปลักทรัพย์ที่รีสอร์ทอีกแห่งหนึ่งนะคะ
แล้วก็ลืมไม้เท้าค้ำยันปืนแก๊ปเอาไว้ก็เลยตามจับกลุ่มได้
ห้องที่สามนี้จะออกไปทำงานนะครับแล้วทีนี้เขาก็ ขนของมาขึ้นรถ
แล้วทีนี้พี่คนที่ พิการนะครับเขาก็เข้ามาแล้วแล้วก็มา พี่คนนี้ก็ตกใจนะครับ
เขาก็วิ่งเข้าไปในห้องนะครับตามที่พี่เขาพูดแล้วเขาก็ล็อกล็อกก่อนประตูไว้ตรงนี้ครับ
แล้วเขาก็ค้นเอาของในรถของพี่เขาครับ
ที่รีสอร์ทตรงนู้นอีกรีสอร์ทหนึ่งขวัญคิรีครับ
ที่ สงสัยเขาจะไปค้นในบ้านพักตอนกลางคืน
แล้วเขาก็ลืมไม้ไม้ค้ำที่มี อาวุธปืน ปืนแก๊ปนะครับไว้ด้วยครับ
ใช่ครับก็คิดเหมือนกันครับเพราะว่าเขาก็มีฝีมือในการประกอบอะไรหลายอย่างนะครับ
ตามที่ศึกษามานะครับก็เขาก็น่าจะหาทำอาชีพ
ถึงแม้เขาจะพิการแต่ว่าความรู้แล้วก็ฝีมือเขาก็มีอยู่ครับ
น่าจะประกอบอาชีพอะไรสักอย่างก็น่าจะได้ครับ
ทีมข่าวของเราไปเจอแม่ของนายสุภชัยค่ะกำลังจะไปวัดพอดีเลย
แม่ของนายสุประชัยผู้ต้องหาบอกสั้นแค่ว่าสุดทน
สุดจะทนกับลูกชายคนนี้แม่ถึงขั้นบอกว่าไงรู้ไหมคะ
ไม่อยากให้พ้นโทษออกมาเลยอะโอ้โหสร้างแต่ความเดือดร้อนให้พ่อแม่
ด่าพ่อด่าแม่กินเหล้าวุ่นวายชาวบ้านเขาเอือมระอากันไปหมด
ส่วนน้าของผู้ก่อเหตุค่ะก็บอกว่าก่อนหน้านี้นายสุประชัยหลานชายมีร่างกายปกติเป็นช่างทำรถอีแตนรายได้ดี
ขาเจ็บไม่ยอมไปหาหมอใช้น้ำมนต์รักษาเอง
ต้องตัดขาทิ้งอืมนี่คือที่มาหลังจากนั้นพฤติกรรมเปลี่ยนไปเลยอะ
ใครพูดอะไรไม่ฟังจนแบบครอบครัวญาติพี่น้องเขาตัดหางปล่อยวัดไปหมดแล้วนะคะ
ขาดีดีแหละครับ คนดีๆคนโก้ผู้สาวติด
เป็นคนผลิตรถอีแตน ครับ ผลิตรถอีแตนมันไปเรียนอยู่นี่
ทางตำรวจสพมันจาคิรีส่งฟ้องศาลแล้วก็ฝากขังผลัดแรก
ข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและข้อหารักทรัพย์ค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ